วันนี้ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราค่ะ
เขาเป็นดีเจที่มีทรงผมไม่เหมือนคนอื่น
และมีเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ

เขามากับเพื่อนที่ช็อปเก่งมากด้วยนะคะ
คุณนุ้ยแล้วก็คุณโอ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคะคุณคะ คุณคะคุณนุ้ยคุณโอ ถ้าคุณจะไปงานบวชเออสตูนู้นค่ะสตูนู้นค่ะสตูนู้นค่ะ อะไรคะ ตั้งแต่ออกรายการมาไม่มีเพลงรายการ

ว่าเมตตาดีกว่า สนิทกันแค่ไหน อ๋อ มองตา เหรอวะเหรอวะเหรอวะ ก็รู้ใจ นั้นเลย มองตาก็รู้ใจ อย่างนี้เรื่องใช่ฮะ
การช้อปปิ้งก็ต้องไปช็อปด้วยกันบ่อย ๆคุณคุณซื้ออะไรมั่งคุณโอ โอ้ยเป็นชั่วโมง หมายถึง late เป็นชั่วโมงกว่ามันจะมานะ เพราะว่าไปซื้อด้วยกันแล้วเป็นชั่วโมง ชัวร์เนาะเพื่อนเล
ก็ไม่มีใครเล่น ไม่ต้องส่งเสริมเขา อ๋อเหรอ นัดกันทีหลด late เป็นชั่วโมงอ่าแล้วเวลาไปช็อปไปซื้ออะไรกัน ของใช้
อะไรนู่นนี่ได้ฮะ นุ้ยเป็นคนชอบเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเดินแล้วเรา จะจะรู้สึกผ่อนคลาย อ๋อเป๊กก็ชอบเดินเขาเคยคลานแล้วเจ็บหัวเข่าคลานแล้วเจ็บหัวเข่า อย่าไปลองนะอย่าเข่าดำเลย เอาละค่ะคุณนุ้ยคุณโอเรามาเริ่มการแข่งขันค่ะขอคำถามแรกมาเลยค่ะ ให้กินขนมกรุบกรอบกันก่อนเลยค่ะ
แด๊คแด็คแด๊คแด๊คได้แค่นี้แหละ
ฮะสามล้อตุ๊กตุ๊กมอเตอร์ไซค์รถใหญ่รถเมล์รถเมล์รถอีแต๊กรถแต๊กรถรถรถรถได้แค่นี้แหละ เอาล่ะคำถามข้อที่หนึ่งค่ะมูลค่า สองพัน บาทของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

หนึ่งอย่างคือ นุ้ยมีความรู้สึกว่าของที่แบบว่าเพื่อสุขภาพ อะไร ฮะ อ่า

แต่น้ำหนักก็น้อยกว่าเพื่อนเลยนะ

ต้นทุนสูงปุ๊บก็เลยใส่ในจำนวนที่น้อย

ฮะ คิดวิเคราะห์แยกแยะ พูดอะไรสักคำหนึ่ง

คุณโอ๋ ปก จ๋า

ส่วนใหญ่ฝากเพื่อนซื้อแล้วก็ทำเนียนไม่จ่ายตังค์

เออ ส่วนนุ้ย ถ้าซื้อก็คือส่วนนุ้ยถ้าซื้อก็โกย ไม่ ค่อยได้ดูราคา เออ นี่ไง คนดีจากเนื้อแท้ ค่ะ โกยโกยเหมือน กันนี่
แหละประเด็น อะถ้าถ้าคำถามแรกคุณเกิด สับสนตัวช่วยที่ถือมาเนี่ยช่วยได้จริงๆใช้ได้เลย นะตั้งแต่ข้อ ฮะ ค่ะ ค่ะเฮ้ย
ใช้ฮะ อย่าดูถูกแล้วนะคะพี่เป๊กถ้าไม่ใช้
คุณนุ้ยไม่ได้ดูถูกอันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงถ้าคุณตอบผิดนะคุณนุ้ยกลับบ้านเลย กลับบ้านทันที ทันทีเลยเดี๋ยวนี้
ก็ไม่ผิดไงฮะถ้าคุณตอบไม่ผิดแล้วอยู่ต่อดิฉันมีเงินรอคุณอยู่คุณคิดว่าเลทั้ง๓รสชาตินี้รสชาติไหนถูกที่สุด
เย็นๆได้ไหมฮะ มีเวลาเยอะไหม ได้ฮะอ่าวิเคราะห์หน่อย

ไม่เยอะมากแต่ให้วิเคราะห์ได้เพื่อ นุ้ยธน วัฒน์อันนี้ห้าสิบ กรัม
ขอบคุณมาก คุณเป็กกี้ศรีราชา
มีผลน้ำหนักมีผลต่อการตั้งราคา

คุณคิดสิฮะอันนี้อันกลางนะ

กว่าจะ ปั๊มลงไปกว่าจะทอดให้ขึ้นกร่ อบขึ้นมา แต่ รู้ ใชแต่อันนู้น

เป็น original Original อื ม Original
ส่วนอันนู้นไม่ได้ทอดนะใช้วิธีอบ

นั่นแหละ ชอบตรงที่ไม่เปลืองน้ำมันแล้วพี่เป๊กทำหน้า
คิดไม่ถึงว่าเราจะวิเคราะห์ขนาดนี้ งานเรา

การออกรายการเนี่ยนึกออกนึกออกไหมฮะค่ะ

พร้อมคุณนี่แหละจริงๆคุณนุ้ยอันนี้เขา บีบมาก็ไม่ให้รู้รู้แต่สินค้า ฮะ พี่ว่า

งั้นคุณตัดอะไรออกไปก่อนไหมสักอย่างหนึ่ง

เพราะถือว่าเป็นเป็นแบบตลาดเฉพาะกลุ่ม

เพราะฉะนั้นวางราคาสูงได้
เพราะเป็นตลาดเฉพาะ กลุ่ม

หนึ่ง เฮ้ยเรามีงานต่อปะวะ อะ เหลือ อันแรก เหลือแค่สองอันนี้ทีนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแล้ว
น้ำหนักมีผลต่อการวางรา
แต่ว่ารูปวิธีการผลิตก็เหมือนกัน อ่า

ขายเลทั่วประเทศทั่วโลกได้

ก็ไม่เคยเห็นว่าเขาซอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือเปล่าเขาจะซอยปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณซอยแบบไหนคะ ไปเข้าเรื่อง คุณคะให้ดูราคาค่ะเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องการซอยมาก ฉันว่ามีความหวังทางด้านนี้เหมือนกัน นะ คุณ โอคุณ นุ้ย คุณต้องตอบแล้ว ค่ะ คุณต้องตอบแล้วค่ะ รู้สึกใช่ไหมฮะอะไรฮะคุณพี่มีอะไร ป่ะฮะเนี่ย
ว่าเลทั้งสามรสชาตินี้ รสชาติไหนราคาถู
สุดคะ อีเนี่ยสามสิบ อันนี้ห้าห้า อันนี้สี่สิบห้า แต่อย่าลืมว่า original ขายได้อยู่แล้ว อะไรอะ

แต่ถ้าออกมารสแปลกๆ กลัวคนไม่ซื้อหรือเปล่า เออ

คุณโอคุณนุ้ย คุณจะใช้ตัวช่วยไหม ค่ะ

น้ำหนักน่าจะมีผลต่อราคามากกว่า รูปลักษณ์การทำ
เพราะว่าอีเครื่องจักรพวกนี้มันก็ทำได้อยู่แล้ว
อะไร พี่ คือ รสชาติแปลก ๆ ที่ไม่ใช่ original ที่เรากินอย่างคุ้นเคยของเล เออ อะไร

เขา ก็ตัด ออกงี้ใช่ไหม วิเคราะห์ไป วิเคราะห์ ไปฟุ้งซ่านไป วิเคราะห์ไป คนไม่ ซื้อ เออ เอาอันนี้ฮะ ตอบอันนี้ ตอบอันนี้ฮะ ตอบอันนี้เปลี่ยนนะ เอานี้เอา วันนี้ ตกลงว่า ตัวช่วยใช้ไหม

คุณคิดว่าวิเคราะห์จาก น้ำหนัก ใช้หน่อย ไหมอะ

ต้องแบบเอ้ยดีเจบุโกะน้ำหนักเยอะกว่าเว้ย

แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เพราะว่าคุณตัดสินใจเลือกแล้วว่าอันที่สองนี่คือราคาถูกสุด
เป๊กจะเฉลยเลรสสาหร่ายค่ะ
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท

และอันที่หนึ่งค่ะที่คุณนุ้ยกับคุณโอไม่ได้เลือกนะคะ

มันฝรั่งแท้ค่ะราคาอยู่ที่

เพราะฉะนั้นของคุณค่ะ
เลรสฮอตซอสนะคะ
และคุณนุ้ยจะกลับบ้านเลยหรือเปล่า

ที่ต้องกลับบ้านในคำถามข้อที่หนึ่งเลยหรือไม่
ช่วงหน้ามาดูกัน

หรือเซลฟี่ร่วมกับรายการแกงบวนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไม่ทัน

และเซลฟี่กับหน้าจอรายการแกงป่วนด้วนราคาได้ที่
หรือไปฮากับมุกของแก๊งป่วนได้ที่
แค่นี้คุณก็จะมีภาพเซลฟี่
เอาไว้ร่วมสนุกท้ายรายการได้แล้วล่ะครับ